เมื่อวานนี้มีการเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
หลายคนก็ส่งมาให้กำลังใจคุณแพทย์กัน

ก็บอกว่าเตรียมที่จะเรียกเบนท์เรสซิ่งมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก่อนที่จะมีการปิดสำนวนในเดือนเมษายน
ส่วนการสอบปากคำคุณแพทย์นับประพานั้นไม่พบพิรุธแต่อย่างใดค่ะ
พลตำรวจตรีชาตรีภัยศาลสินรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดเผยผลการสอบปากคำนางสาวนับประพาตันตระกูลหรือว่าแพทย์
นักแสดงภรรยาของนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือเบนท์เรสซิ่ง
ผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินจากการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เมื่อวานนี้คุณแพทย์ได้เข้าให้ปากคำกับคณะพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
โดยใช้เวลาในการตอบข้อสักถามนานถึงกว่า เจ็ด ชั่วโมงค่ะ
โดยผลการสอบปากคำแพทย์ก็สามารถชี้แจงได้ชัดเจนนะคะว่า
มีเงินส่วนไหนบ้างที่เป็นของสามีและมีการโอนเงินให้แก่กัน
คุณแพทย์ก็รับว่าเป็นเงินของสามี
และได้มีการโอนกลับไปสี่แสนบาท
เหลืออีกหนึ่งล้านห้าแสนบาทที่พร้อมที่จะให้ตำรวจยึดเอาไว้ตรวจสอบ
ซึ่งก็ถือว่าต่างจากครั้งแรกที่คุณแพทย์บอกว่า
เงินทั้งหมดเป็นของตัวเองที่ได้มาจากการทำงาน
และถึงแม้ว่าการชี้แจงในครั้งที่สองนี้
จะมีการนำหลักฐานมาแสดงไม่ครบถ้วน
แต่ก็ขาดเพียงแค่ส่วนปลีกย่อยเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ก็เห็นว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องเรียกสอบปากคำ
และจากการตอบข้อสักถามก็ยังไม่พบพิรุธในการกระทำผิด
จึงไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดค่ะ
หลังจากนี้จะต้องถูกเรียกเข้าตอบข้อสักถาม
กับคณะพนักงานสอบสวนอีกครั้งในช่วงเดือนเมษายน
ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงท้ายก่อนสรุปสำนวนคดี

ก็จะส่งสำนวนให้อายการพิจารณาต่อทันที

ก็ยืนยันว่าได้แจ้งข้อกล่าวหาในส่วนที่เกี่ยวข้องไปเกือบทั้งหมดแล้ว
อาจจะเหลือเพียงแค่ผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง หนึ่งถึงสอง คน
ที่ได้รับเงินจากการกระทำผิดไป

ซึ่งพนักงานสอบสวนยังต้องขยายผลต่อ

ทางการลาวได้จับกลุ่มเท้าศรีศุกร์ดาวเฮือง
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วที่เมืองหลวงพระบาง
แต่ก็ยังไม่มีรายงานว่าถูกจับพร้อมของกลางที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสของไทยประจำสปปลาว
ที่จะขอเข้าร่วมสอบปากคำกับทางการลาวด้วย
เพราะว่าเท้าศรีศุกร์เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเท้าไซสนะหรือว่านายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้
ส่วนตำรวจปรับรามยาเสพติดจะขอเข้าไปสอบสวนในสัปดาห์หน้า
เนื่องจากยังต้องนำข้อมูลมาขยายผลเครือข่ายค้ายาเสพติดจำนวนมากในไทย
แต่ในการจับครั้งนี้ทางการไทยไม่สามารถอายัดตัวเท้าศรีศุกร์มาดำเนินคดีที่ประเทศไทยได้
เพราะว่าไม่มีหมายจับของไทยค่ะ
โดยเท้าศรีศุกร์ถือเป็นบุคคลที่รู้จักกันในแวดวงสังคมชั้นสูงของชาวลาว
และก่อนหน้านี้ก็ยอมรับด้วยว่ารู้จักกับนายไซสนะ แต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดค่ะ